นี้หลายจังหวัดเขามีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้น
ที่จังหวัดระยองนะครับเขามีคำสั่งด่วนเลยฮะ
แล้วก็เป็นมาตรการที่เข้มข้นในการลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ด้วยการขยายเวลาในการปิดหาดก็คือปิดชายหาดนั่นเองนะครับ
ที่นี่เลยฮะหลังจากที่การประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดระยองเนี่ย
เขาออกมาประกาศเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ก็นี่แหละฮะว่าตอนนี้เขาทำการเพิ่มนะ
เพิ่มมาตรการเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ลดการรวมตัวของผู้คนแต่ทีเนี้ยแถวชายหาดเนี่ย
มันไม่ได้มีแต่นักท่องเที่ยว ชาวประมง พ่อค้าแม่ค้า ใช่ ค่ะ
ขายอาหารทะเลแถวนี้มันก็มีเหมือนกัน
เอาไงดีกับมาตรการตอนนี้ที่ออกมา
ก็คือให้ขยายเวลาปิดสถานที่ชั่วคราวบริเวณชายหาด
เป็นเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นไปจนถึงแปดโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น

แต่ว่าขยายเวลาให้มันกว้างขึ้นเท่านั้นเอง
คือแต่เขาก็ยกเว้นไว้นะ
สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านอาจจะ

ในเรื่องให้ประชาชนในพื้นที่โจทย์รายยอง
แต่เวลาสามทุ่มจนถึงตีห้าอันนี้เขาเข้มข้นนะแล้วเขาเป็นมาตรการที่วางเอาไว้ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ยังประกาศในเรื่องให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดระยอง ตระหนักถึงการสวมใส่หน้ากากอนามัย
หรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อออกจากเคหาสถาน
ก็คือออกจากบ้านก็ต้องใส่หน้ากากเอาไว้นะครับ
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม
ต้องระวังโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
ทั้งนี้ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปก็คือ
เมื่อวานที่ผ่านมา แล้วก็ยังไงซะประชาชนแถวนั้นก็ต้องติดตามว่าจะมีประกาศอะไรออกมาอีกนะครับ เมื่อวานนี้ค่ะ
แต่เอาจริงนะผมว่าในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเนี่ย
เริ่มจะเข้มข้นแล้วในเรื่องของการที่จะบอกให้ประชาชนนั้น
ใส่หน้ากากอนามัยในเวลาออกมาจากบ้าน
ใช่แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วย